สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

กาดขาว สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยปรับขึ้นนิดนึงนะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
จินดาแดงก็ขึ้นค่ะอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาผักชีไทยกับพริกเนี่ยยังมีขึ้นขึ้นลงนะ
อย่างสม่ำเสมอยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันวันต่อวันแบบนี้แล้วกันนะคะ